คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ใช่ครับเริ่มขี้เกียจนับแล้วครับ ครับผมก็ตามปกครับ อี พี นี้เราจะพูดถึงนักเตะที่ ร้อนแรง อ่า ร้อนแรงฟอร์มในสนามดีมาก
จะคุยเรื่องนี้ แล้วหลังจากที่พี่บอยกับผมก็พักล้างลาไป สองสัปดาห์
สองเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนนานกว่านั้น อ่า สองสัปดาห์ เพราะว่าผมไปต่างประเทศมา
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียร
ลองพยายามจะคือแค่ทำงานทั่วไปอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยดีเลยครับ
เล่นดีทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเป็นตัวแบบตัวคุมเกมที่ยอดเยี่ยมมาก อืม
แล้วก็พอไปศึกษาเรื่องราวของเขามากขึ้นก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ
ความเก่งกาจการเล่นได้หลายตำแหน่งของเขาเนี่ย มันมาจากตั้งแต่การเป็นนักเตะเยาวชน อืมนะครับ อืม อ่า

ใช่แต่ก็ก็เป็นกองอังกฤษนะครับเป็นค่าตัวแพงที่สุด
เชลซีน่าจะไปลุยในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อน สองพันยี่สิบ
แต่สุดท้ายเนี่ยเชลซีก็ยอมปิดดีลนี้นะครับ
ในช่วงวันสุดท้ายนาทีท้ายๆด้วย

โหดมากครับแล้วก็เป็นการเซ็นสัญญา ระยะยาวจนถึงปี

ส่วนการเซ็นระยะยาวอย่างนี้ครับ
มันก็เหมือนที่เราเคยพูดกันใน อี พี เอ่อรวมตลาดซื้อขายหน้าหนาวนะครับ
เป็นการแบบ ปรับสมดุลบัญชีให้ตัวเองได้เปรียบนะครับ

ทีม แหมทีมถือเป็นทีมวางนะ
อินเตอร์ เออ ใครวางอินเตอร์เหรอ มัน
คือตอนอยู่อินเตอร์คือเล่นไม่ดีเพราะ ว่าไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดหรือ ตำแหน่งที่ถูกต้อง อืมอืม
แล้วก็ได้มูลค่าสูงที่สุดน่าจะอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำนะครับ
แต่ว่าเมื่อเชลซียอมจ่ายค่าฉีกสัญญาซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์เนี่ย
ก็ทำให้ทุกอย่างก็เป็นอันจบ นะครับ ผม
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่า เขามีเครือข่ายแมวมองที่แบบยอดเยี่ยมมากๆคือไม่ได้มีแค่โปรตุเกส
ยืมตัว ยืมตัวยืมตัว มันขายมา เออเออใช่ใช่
แค่นี้เรียกว่าพวกเขาสถานะทางการเงินสุดยอดมากๆแล้วก็เรียกว่าตอนเนี้ย
เป็นนี่ไม่ใช่แล้วนะ นักฟุตบอลครับ อืม นักฟุตบอลอันนี้ อันนี้พูดแบบจริงจังเลยคือนัก ฟุตบอลนะเพราะทำ profit ได้ดีมากๆด้วย นะครับ อืม
เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่เพิ่งเทิร์นโปรจริงมาแค่สามปีเท่านั้นเอง จริงเหรอ
แล้วจุดที่น่าสนใจกับการเป็นนักเตะทีมชาติอาเจนติน่าเนี่ย
ก่อนบอลโลกสามเดือน
ใช่ โอ้เรียกว่าแบบมัน

ตอนที่เขาติดทีมชาติแล้วไปลุยฟุตบอลโลกอะ

ถูกต้องถูกต้องเราเรานึกเรานึกภาพว่า
ติดทีมชาติครั้งแรกนะแล้วก็เพิ่ง turn pro มาด้วย

ใครมันจะคิดว่าวันหนึ่งอะสมมุติสมมุติวันหนึ่ง
มันเกินแล้วนะ มันเกินฝันมาก มันเกิน
ตอนที่เขาอายุสิบห้าปีในปีสองพันสิบหก
เออเขาเป็นแฟนบอลคนหนึ่งที่แบบ

แล้วนัดชิงก็เล่นดีมากๆสามารถเอาชนะแดนกลางฝรั่งเศสได้ทุกคน
เออ ก็มันมันมันเกินจริงๆนะ

เป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลา นะครับแล้วก็ใจดีกับทุกคนมากด้วย
มันแบบใจดีมากๆเอาใจใส่มากๆให้กำลังใจ ทุกครั้งที่มีโอกาส
แล้วก็รู้สึกว่านี่มันคือสิทธิพิเศษที่นักเตะคนหนึ่งจะได้รับ
เขาก็ตอบสั้นๆว่าเป็นคนที่มีพลังงานเป็นคนที่ คิดบวกมีจิตวิญญาณแห่งชัยชนะแต่ถ่อมตัว เออ นะครับ อืม อืม
อันนี้เขาให้สัมภาษณ์ว่ามันทุกอย่างมันดู ไวกว่าที่ตัวเขาคิดมากๆนะครับ อืม
เขาก็บอกว่าเขายังมีความระลึกอยู่เสมอว่า เขาคือเด็กเขาคือเด็กนะที่จะต้องเรียน รู้ศาสตร์และศิลป์ของวงการฟุตบอลตลอดเวลา อืม
และที่สำคัญคือต้อง humble ก็คือถ่อมตัว นะครับ อืม

เร็วไปทั้งหมดเลยแล้วก็แบบทุกอย่างเขาได้มาไวมากเขา

เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง

เรียกว่าโตเร็ว
ก็เรียกว่าแบบทุกอย่างมันมาเร็วมาก

เคยเป็นแฟนบอลคนหนึ่งที่ลงชื่อไม่ให้เมสซี่ถอดทีมชาติถอดทีม ชาติอะ ใช่เออ
ใช่ครับ ไอ้บ้าวันนี้แบบ เล่นด้วยกันไม่พอ เล่นด้วยกันอะ
ใช่ คิดดูดิมันแบบเออมันตลกดีเว้ย ใช่ครับ ตอนเนี้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า
อ่า ซึ่งเป็นอดีตกองหน้าของเชลซีซึ่งตอนนั้นเขาเป็นเฮดโค้ชของทีมนี้นะครับของทีม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับนักเตะดาวรุ่งหลายคน อืม
รวมถึงไม่ใช่แค่เรื่องของ การเป็นนักฟุตบอลด้วยนะ
แต่รวมถึงฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วย
เพราะที่นั่นเขากรูมมิ่งค่อนข้างดี อืม
นะครับแล้วก็ยังเป็นใบเบิกทางที่ดีสำหรับการที่จะเป็นนักฟุตบอลที่จะมาค้าแข้งในยุโรป อื
สามารถที่จะเป็นจุด จุดเขาเรียกอะไรอะจุด จุด
เหมือนเป็นเหมือนเป็นแบบสนามบินอะสนามบิน ใช่ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ พูดด้วยความที่เป็นจุดเนี้ยมันทำให้ เป็นประตูที่ดี มันอืม

คือเป็นทีมที่พร้อมที่จะให้โอกาสนักเตะได้โตขึ้นไปอีก

นะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนสนใจนะครับ ก็คือตัวชื่อของเอนโซเฟร์นันเดส
เออหลายคนนี่ไม่รู้ผมก็เลยผมก็ไม่รู้ผมก็เลยไปลอง search ดูว่าไอ้คำว่า เอนโซ อะมันมาจากไหน
เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในความลับที่หลายคนไม่รู้ว่าชื่อเอ็นโซ่ของเขาเนี่ย
มันมาจากชื่อของเอนโซฟานเชสโคลี ใช่ เอนโซฟานเชสคอลี่
คนนี้คือกองกลางตัวรุก ตำนานลิเวอร์เพลทแล้วก็เคยเล่นในเซรากับกายารี่
อ่าอืมนะครับฉายาของเขาคือเจ้าชายเอลปริ้นซิเป้โอเค
ใช่ ก็คือเป็นตำนานคนหนึ่งของอุรุกวัยอะครับ ใช่ อ่า
นะครับเขาก็ได้ได้ชื่อของเอนโซมาซึ่ง เอนโซฟานเชสโคลี่อะ
เป็นเหมือน playmaker ซึ่งตัวของ เอนโซ เฟร์นันเดสก็เติบโตจากการเล่น playmaker เช่นกัน อืม
อืมอ่าเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัว
หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์นะครับเอนโซ เฟรนเดอร์ยอมรับว่าตอนเนี้ยความยากของเขา
มันไม่ได้อยู่ในสนาม มันอยู่เรื่องของการใช้ชีวิต อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการเรียนรู้เรื่องของภาษาอังกฤษ อืม
นะครับซึ่งเขาพยายามฝึกปลืออย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เขาก็ยอมรับว่าตอนเนี้ย
ส่วนใหญ่ที่เขา พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
เขาจะสื่อสารด้วยภาษาสเปนเพราะว่าเอ่อตัวของ ทีมทีมเชลซีเนี่ย
ก็เป็นคนสเปนใช่ไหมครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษคล่องอยู่แล้ว
เขาก็สามารถเป็นล่ามให้กับเอนโซเฟรนเดสได้นะครับ
แล้วเขาก็เชื่อว่าการที่เขาได้ใช้ภาษาอังกฤษ
อย่างต่อเนื่องทุกวันเนี่ย มันก็จะทำให้เขา
ภาษาอังกฤษของเขาก็จะถึงขั้นดีที่จะใช้การกับสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้
นะครับ แล้วก็ตอนที่มาอยู่เชลซีเนี่ย
เขาอยู่เชลซีในในสภาวะที่มีนักเตะดาวรุ่ง เข้าร่วมทีมเยอะมาก นะครับ
การที่ได้อยู่กับบรรดากวนนักเตะดาวรุ่งอย่างเงี้ย อืม

แต่ก็มันก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง
เพราะว่าเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ
การแค่กระหายความสำเร็จอย่างเดียวมันยังไม่เพียงพอ
เวลาที่ลงสนามในสีเสื้อเชลซีทุกเกม
เขาเล่นได้อย่างสุดยอดนะครับ
เมื่อถามว่าเขาคุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษได้อย่างรวดเร็วได้ยังไง

ทำให้เวลาที่ที่ดูฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเขาต้องตื่นเช้าวันอาทิตย์มาดู นะครับอ่าอ่า
โดยที่เวลาของของอังกฤษมันเร็วกว่านะฮะ
นั่นแหละครับทำให้เขาต้องแบบถ่าง ตารีบตื่นมาดูตอนเช้านะครับ

โหคำถามคลาสสิกตอบยากมาก

เขาบอกแค่ว่าเขาติดตามดูฟอร์มของเชลซี
ก็คือดู ตามจาก รุ่นพี่ทีมชาติว่างั้นเถอะ
ก็เคยอยู่เชลซีในช่วงสั้นนะครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วถ้าตอนนี้
ตัวเขาอะ เล่นในตำแหน่งมิดฟิลตัวกลาง อืม
การผ่านบอล นะครับ
การผ่านบอลนี้ยอดเยี่ยมคมกริบมากเทคนิคดี
มีวิชั่นในการเล่นฟุตบอลที่อยู่ในระดับสูง
มีสกิลของความเป็นกองกลางที่ครบนะครับ
สามารถกำหนดจังหวะการเล่นได้ แล้วก็ คือถ้าสามารถกำหนดจังหวะการเล่นได้ก็
ตำแหน่งมิดฟิลตัวรับหรือกองกลางเบอร์หกมาแล้วเหมือนกัน อ่าอืม
ในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบมาแล้วเหมือนกัน

แต่ตำแหน่งตัวลุกตัวกลางตัวรับเล่นได้หมด
อยู่ที่การสั่งการของแกรมพอเตอร์แล้วล่ะ

เคลื่อนไหวได้ตลอด เก้าสิบ นาที

สามารถที่จะพัฒนาไปได้อีก

ซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้
เราอาจจะได้เห็นนักเตะกองกลางที่ดีที่สุดของโลก

ครับ ก็เป็นคนที่เฉิดฉาย
ตั้งแต่บอลโลกผมว่าชัดมาก อืม
ก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักเขา

ตามตามหลักความเป็นจริงนะ

พลิกชีวิตเขาเลย ใช้คำนี้ได้เลยว่าแบบ ใช่
เขาเล่นได้ค่อนข้างจะโดดเด่นแล้ว

โดยเฉพาะแมตช์เหมือนที่พี่ออยพูดอะแมตช์ชิงอะ

ผมว่ายังไงก็ระดับระดับโลกแน่นอน

หรือ บาด เจ็บหรืออะไร เงี้ย เจ็บ หนัก อะไร เงี้ย

อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือการมาอยู่กับเชลซี

แต่ตัวเขาเล่นดีนะ เฉิดฉายออกมาแบบคนเดียวเลยนะใช่ เขา
ผมว่ามันคือ เหมือนโชคชะตามันเขียนมา
พอเข้าไปเติมเต็มมันอาจจะไม่ได้เฉิดฉาย

ที่มีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องแดนกลางอยู่

เหมือนเขียนบทมาเพื่อเขาเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่า เขาเล่นจนแบบ

ผมว่าเขาอาจจะโตเร็วกว่าที่

ใช่คิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาเล่น
คือทีมเชลซีเล่นตอนนี้ก็เห็นว่าฟอร์มไม่ดี

แต่ก็ฟอร์มก็เชลซีจริงก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะ
แต่ถ้าดูจากหลายๆอย่างองค์ประกอบมัน

จะขยับเล่นกันยังไงเขาตรงกลางจะเป็นยังไง

เอนโซเล่น ตัวรุกมากกว่านี้

ด้วยการมาเล่น ลึก ลึกลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่

ครับ ตอนนี้ไปอยู่ อาร์เซนอลครับ อ่า เออว่ะเออเออใช่ไปไปลืม
ก็ไปเพิ่มมิติเกมลุกให้อาร์เซนอล อืมอืม อ่า แต่ตรงนี้ก็นั่นแหละ
มาลุ้นว่า เอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ย จะไปยังไงต่อกับ
กับเชลซีมาลุ้น กัน อืม ผมว่าน่าสนใจเพราะว่าจริงๆเขาก็มี partner ที่ดีอย่าง
มาติโอโควาซิช อ่ามีมีมีรุ่นพี่ที่คอยปั้นเลยอะ ใช่
คือจริงอย่างโควาฟิกเนี่ยผมคนหนึ่งที่ชอบมากแต่ว่าชอบเขาในเวอร์ชันอินเตอร์มิลานนะ
จริงก็กำหมัดเหมือนกันนะแบบ ขายทำไมวะอะไรเงี้ยแต่โอเคก็เริ่มถอยมาเล่นกองกลางตรงกลางมากขึ้นอะไรเงี้ย
การปั้นเกมก่อนอะไรเงี้ยก็ก็น้อยลงไป ใช่ถูกต้อง มาคุมจังหวะมากขึ้น
ก็ คืออาจจะช้าจากกระแสกระแสนิดนึงเพราะจริงๆด้วยความที่แบบเรางดไปหลายสัปดาห์
ใช่แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เคยได้รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดของโลก

จะบอกทีมชาติก็ไม่ได้นะโอเคมีนักเตะตำนานลิเวอร์พูลคนนึงเนี่ย
รู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นที่ได้เห็นนักเตะคนนี้แบบรีบปรีเข้าไปขอลายเซ็นอะ
ผมว่าเดาได้เลย เดาได้เลยแน่นอน ใช่
ฝากติดตามเรานะครับกลับมาแล้วพี่บอยกลับมาจาก

กลับมาจากไปต่างประเทศ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปอีกเมื่อไหร่ เออเดี๋ยวดู

ก็ติดตามเรานะครับก็บ่ายสองโมงวันเสาร์นะครับ
ก็ตามช่องทางต่างของไทยรัฐพอดแคสต์
ก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ทุกช่องทาง

เขาเรียกนะถ้าตามหลักทฤษฎี
ใช่ใช่ อ่าคิด เพราะฟุตบอลถ้วยเขาไปลึกมากแล้ว
โน้มคืออ๋ออันนี้เราอัดในเกมที่หลังจากชนะฟูแล่มนะ ใช่
แต่แต่ดูแล้วมั่นใจว่ายังไงก็ชนะวะ

นั่นแหละครับก็ก็มาลุ้นกันว่า
ความขับเคี่ยวตรงแชมป์ ครับ

มาลุ้นกันว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพลิกล็อกได้
เหมือนกันเพราะทั้งคู่ยังมีมีโอกาสเจอกันหนึ่งครั้งคือคืออย่าง

ก็ต้องมาลุ้นกันซึ่งซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ายังไงก็ลุ้นสนุก ความ
ความเขี้ยวของเป๊บเนี่ยยังไงก็ต้องต้องไล่ตาม
แหละครับก็ต้องมาลุ้นกันนะช่วงนี้ก็
กำลังสนุกกำลังสนุกผมว่าถ้าเกิดยิ่ง
ใกล้เข้ามานัดที่สามสิบสาม สามสิบสี่เนี่ยมันคงเห็นภาพชัดแล้วคงมันขึ้น
คือถ้าผ่านเซตนี้ไม่ได้ก็คิดว่าน่าจะสบายขึ้นในการลุ้นแชมป์
คือคือเข้าใจความหมายว่า คือเล่นเพราะ ก็ต้องไปเล่น
ก็แล้วไงอะเพราะกูมีถ้วยใหญ่อยู่หกถ้วยแล้วในความ

คือเรามองในมุมแฟนบอลความสำเร็จต่างมันเอามาไว้ขิงกัน
แต่ทั่วยุโรปเนี่ยกูมีอันใหญ่ไว้ไว้ขิงแล้ว

คือโอเคอยากได้ไหมมันอยากได้อยู่แล้วทุกถ้วย
แต่ว่าไม่แต่ว่าลิเวอร์พูลยังไม่เคยได้ไงเอามา เสริมไง มันก็

แต่ในมุมในมุมเราเราเราเราพูดแทนแทนแฟนบอลที่บอยไปอ่านมาเรา
ก็เหมือนเหมือนพี่แหละคือเอามามันเอาไปทำประโยชน์ไม่ได้
กูก็ไม่ได้เป็นคนชูถ้วยนี้แต่กูเอาไปบัฟทีมอื่น
เสียเวลาด้วยนะ คือแบบคือคุณจะต้องมาเตะบอลวันพฤหัสอะ ใช่
หรือถ้าตรงกับบ้านเราคือเช้าวันศุกร์อย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นมันก็มันก็ทำให้ตารางลิเวอร์พูลมันต้องแบบไปเตะวันอาทิตย์

แล้วจริงต้องไปเจอแบบทีมที่แบบไม่ได้มีศักดิ์ศรี
จะบอกเออเขาไม่ได้ดูแคลนนะแต่คือแบบมันก็แบบทีมที่แบบ เกรดรองกว่าเยอะอะไร

ใช่มันมีแต่มันมีแต่เจ้ากับเจ๊งถ้าพูดกันตรง
เขาบอกว่ายิ่งลิเวอร์พูลต้องไปเตะคอนเฟอร์เนนต์อะ ลิเวอร์พูลต้องไปเจอกับทีมที่อยู่ยุโรปตะวันออก
ซึ่งมันเดินทางเหนื่อยมาก เออคุณต้องไปไปเตะแบบอาเซอร์ อืม
จานไปเตะแบบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย
เหนื่อยไม่พอไปโดนตบขึ้นมาแพ้ขึ้นมา อายอีก อายอีกนะ
นึกออกไหมถ้าชนะขึ้นมาก็โอ้โหก็ทีมเขาอ่อนกว่ามึงตั้งเยอะ
มันมันไม่มีอะไรอย่างที่บอกมันมีแต่เจ้ากับเจ๊งก็เลย
รู้สึกว่า ถ้าหลุดท็อปโฟร์อะหลุดไปให้ถึงเก้าสิบไปเลย
มันต้องไปถึงคอนเฟอเรนซ์เพราะฤดูกาลนี้เอาจริงมันก็มันก็หวัง
อะไรไม่ได้ขนาดนั้นแล้วแหละก็ต้องลุ้น ลุ้นไปถึงฤดูกาลหน้า
การปรับแผนใดๆ ที่จะเปลี่ยนซึ่งดูทรงแล้ว พี่เบลลิงแฮมเราเนี่ย
น่าจะ น่าจะห่างไกล น่าจะน่าจะไม่ไม่ได้มองทาง
ทางเมอร์ซี่ไซด์ละ เออเพราะว่าดูแล้วเรื่องค่าตัวเรื่องอะไรหลายๆอย่างแม้ก็แม้ถึงแม้ว่า
ล่าสุดจะไป ร่วมดินเนอร์กับพี่เทนก็ตามแต่หรือมันชวนเทนไปอยู่ด้วยวะ
นะครับก็ว่ามาลุ้นกันในในเป็นกำลังใจให้แฟนลิเวอร์พูลแล้วกันช่วงนี้
ครับ อาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้ หลังหลังจากเจ็ดศูนย์มาเรารู้เรารู้สึก
โทฟี่เล็กๆที่เราเอาไว้ เขาเรียกอะไรไว้ปัดป้องตัวเองแล้วกันเอาไว้อย่างน้อย
กูก็เจ็ดศูนย์แล้ววะ เออคือเราไม่มีอะไรเอาชนะ โดยเฉพาะ
ไม่มีทางเกินแน่นอน ใช่ไม่มีทางดีกว่าไม่มีทางได้ถ้วยเยอะกว่าเขา
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เราเราอย่างน้อยเรามีเหมือน สามารถชูเลขเจ็ดได้
แบบสวรรค์เขียนมาให้ว่ามึงไม่ราบคาบมึงมีการ์ดใบหนึ่งน่ะ เอาไว้
ทิ่มแทงจิตใจมันได้อยู่ นะครับก็จะเป็นเป็นเป็นหนึ่งเดียวของ
แฟนหงแดงปีนี้ที่ยังพอจะแบบ มีภาษีอยู่บ้างในการเอาไปขิง
เอาไปขาคนอื่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ อะประมาณนี้
อี พี นี้เดี๋ยว อี พี หน้ามาเดากัน คิดว่าเดา ของตำนานอินเตอร์มิลาน
ไม่ยากคิดว่าเดาไม่ยากครับผมครับโอเคยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ

ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที

โปรดติดตามตอนต่อไป